ดิฉันจะพาไปดูสมาชิกใหม่ที่เป็นสัตว์น่ารักมากเลย
พาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ
ที่นี่เขาต้อนรับสมาชิกใหม่ตัวน้อยกำลังน่ารักเลย
เดี๋ยวไปช่วยดิฉันดูหน่อยว่าเจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่
น่ารักมาก คุณคิดว่าเจ้าตัวนี้คือตัวอะไร?
จิ้งเหรนเหรอ จิ้งเหรนอะไรจะมีขนแบบนี้คะ
จิ้งเหรนสายพันธุ์ใหม่มีขน โอ้โห มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนี่แหละ
ชื่อว่าเจ้าเมียแคท ตัวเมียแคทเนี่ยหรือบางคนบอกเอ๊ะ คุ้นนะ
คือตัวเมียแคทเนี่ยคุณผู้ชมค่ะมันก็คือตัวละครในเรื่องไลออนคิง
ที่ชื่อทีโมนที่เป็นเพื่อนกับไลออนคิงที่เป็นเพื่อนกับซิมบ้า
เนี่ยเหมือนจิ้งเหรนมากเลยเนี่ย ในการ์ตูน ตอนนั้นสมัยเราเด็กๆเนี่ยเป็นการ์ตูนแบบสองมิติอยู่ไง เออ
มันก็เลยจะดูเป็นแบบนี้แต่ว่าเนี่ยคือเจ้าเมียแคทตัวเดียวกับเจ้าทีโมนที่น้องรู้จักกันเลย
นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้แต่เราเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นว่าตัวเป็นๆของเจ้าเมียแคทเนี่ย มันน่ารักนะคุณดูสิ เป็น ยังไง อืม
นี่ไงหางแหลมปากแหลม ใช่ นี่ฮาคูน่ามาทาท่า ช่างเป็นวันที่ชื่นใจ
ท่องไว้ดี เออคูนามาทาทา ๆหลายๆคนคุ้นเคยแต่ว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่รู้เนาะว่าเรื่อง Lion King เนี่ยเขาจะมีตัวการ์ตูนตัวหนึ่งที่เป็นเจ้าเมียแคทเนี่ยแหละ
แล้วที่สวนสัตว์เชียงใหม่ในซาฟารีเนี่ยนะคะเขาก็ได้แบบว่าให้กำเนิดเจ้าเมียแคทตัวน้อยชื่อว่าน้องแจ๋วจริง

แจ๋วจริงเลยเพิ่งคลอดออกมาไม่นานเลยนะคะ
แล้วก็ได้ทำการเปิดตัวน้องแจ๋วจริงก็คือให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ชมความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าเมียแคทน้องแจ๋วจริงตัวนี้ด้วย
เมียแคทเนี่ยนะคะต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าเป็นสัตว์ป่าของทวีปแอฟริกาค่ะ
ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้หัวสั้นหน้าผากจะกว้างหน่อยมีจมูกยาวยื่นออกมา
เป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับพังพรหรือว่าชะมด
และก็จะชอบกินแมลงปีกแข็งชอบกินนอนผีเสื้อ
รวมทั้งสัตว์มีกระดูกสันหลังเล็กๆด้วยก็คือเป็นอาหารพฤติกรรมของสัตว์พวกนี้เขา
เขาจะไม่ชอบอยู่กับที่คุณนึกออกไหมคือมันจะชอบไปกินพวกแมลง
แบบนี้ น่ารักมากแล้วก็จะชอบออกมารับแสงอาทิตย์
ตอนเช้าเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นตลอดนะคะ
เวลาอยู่เขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่ม
อยู่รวมกันนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยนะน่าเป็นห่วงเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์

ซึ่งปัจจุบันนะคะที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะมีเมียแคทอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัวค่ะ
เป็นสัตว์ที่ได้รับความสนใจจากบรรดานนักท่องเที่ยวมาก
สำหรับใครที่อยากจะไปชมความน่ารักของครอบครัวเมียแคท
และก็สมาชิกใหม่อย่างน้องแจ๋วจริงเนี่ยนะคะไปชมกันได้เลยนะคะ
ช่วงนี้เขาจัดสิทธิพิเศษต้อนรับวันแม่
สำหรับผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคมเฉพาะชาวไทยนะคะ
เข้าชมฟรีเลย
เพียงแค่คุณแสดงบัตรประจำตัวประชาชน
รับสิทธิ์ได้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมเลย
แต่สำหรับวันที่สิบสองสิงหาคมนั้นนะคะ
ให้สิทธิ์คุณแม่ทุกคนที่เป็นชาวไทยและมากับลูก ครับ
เข้าเที่ยวชมฟรี
นี่วันดีแบบนี้ช่วงเวลาดีแบบนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วนะคะ
น้องหนูคนไหนอยากชมความน่ารักของเจ้าแจ๋วจริง
หรือว่าครอบครัวเมียแคทนะคะไปเที่ยวชมความน่ารักกันได้ที่
อยู่ที่จังหวัดเจียงใหม่จ้า
เนี่ยเจ้าตัวเมแคทมันน่ารักอย่างนี้นะ
หลายคนไม่รู้จักไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนั่นซะ
นี่มันจะเฉง้อมองซ้ายขวาซ้ายขวา
จมูกต้องสั่นแล้วก็มือต้องคอยขุดคุย
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว นั่นแหละ เหมือนเมียแคทเลย

หน้าตาแบบนี้จริงๆเหรอ แต่ที่ฉันชอบที่มันทำมือแบบเนี้ยเออ ทำมือห้อย นี่นี่ดูดูดู ยิ่งมองยิ่งเหมือนเนาะ เหมือนคนสวย จ้าสวยจ้าสวยวันสวยคืนสวยไม่เคยสางเลยทีเดียวเชียว สั่งบ้างเถอะ เนี่ยเจ้าเมียแคทหน้าตา
มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่ใช่แบบน้อง ใบตอง แบบที่เห็นกัน ไปแหม ค่ะไม่ ไม่ใช่แบบนี้ อ๋อ แบบ นู้นอืมมันน่ารักเนาะ น่ารักอะไม่ค่อยไม่ค่อยเคย เห็นนะตัว เป็น ๆค่ะอืม ค่ะ เป็นแบบที่ เห็นอืมใช่ ค่ะบางคน ไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้สาระคือ เมียแคท แยกเพศผู้เพศเมียยังไงเมียแคทนี่ ก็คือ
ศเมียแน่นอน แต่ถ้าจะดูเพศผู้คือผัวแคท ผัวแคทนี่เป็นเพศผู้ ค่ะ เสียเวล่ำเวลา สา ตั้งใจฟังโอ้ เหมือนจะ มีสาระ เหมือนจะมีสาระเลยคุณชนะ แต่ ไม่มี ไม่เอาไม่พูด อยาก จะเห็น ไม่เล่นแบบนี้นะ อะไรไม่ได้ก็ผ่านไป